เลี้ยงเมื่อหกกันยายนที่บ้านกำนันนกมีการจัดฉาก
เพื่อเตรียมสังหารสารวัตรสิวหรือไม่
นี่ก็คือคำถามสำคัญเพราะว่ามันจะนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาด้วย

เพราะมันจะเป็นการโอ้โหฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะกล้องในบ้านกำนันนกอย่างที่บอกมีสิบห้ากล้อง

สิบสาม อีกสองเนี่ยยังกู้ไฟล์ไม่ได้แต่ภายหลังครับคุณผู้ชม
ที่มันจับภาพนาทีตอนเกิดเหตุไม่ได้
ก็เพราะกำนันนกเนี่ยเป็นคนปิดสวิตช์กล้อง

กล้องตัวสำคัญที่ว่ามันหันมาทางโต๊ะงานเลี้ยงเลยนะ
ไอ้ที่โดนกำนันนกปิดสวิตช์ไปตอน สิบหกนาฬิกาเอ่อ สิบนาฬิกาสิบหกนาที

ทางเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานว่า
อาจจะมีคนมาเตือนแหละหรือมาแนะ
แนะกำนันนกว่ากำนันปิดเถอะ
อย่าไปบันทึกภาพในงานเลี้ยงเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นหลักฐาน
คืออาจจะไม่ได้พูดถึงว่าเป็นหลักฐานในการก่อเหตุอะไร
แต่เป็นหลักฐานว่ามีนายตำรวจคนไหนมาอยู่ในงานเลี้ยงบ้าง
หรือว่ามันอาจจะเป็นการตระเตรียมเพื่อทำการอะไรอย่างอื่นหรือไม่อย่างไร

คืออันนี้ก็ไม่รู้จริงนะเพราะว่าจริงตอนแรกที่บอกว่าอีกสองตัวยังกู้ไม่ได้
เราก็คาดหวังเลยถ้าเกิดว่ากู้ได้จะเห็นการส่งซิกของกำนันนกถูกไหม
เพราะมันจะเห็นเลยว่าแบบเออพยักหน้าไหมตบเอวตบโต๊ะหรืออะไรยังไงเพื่อให้ลั่นไก่
จะได้รู้ว่าหน่องยิงของหน่องเองหรือว่าห น่องยิงโดยการสั่งการของกำนันนก อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพตอน สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมตอนนั้นยังไม่ได้มีการยิงกันนะ
แต่ว่าจะเห็นหน่องน่องอยู่ในงานเลี้ยงอันนี้เป็นภาพนิ่ง
แล้วก็เป๋ากางเกงด้านซ้ายเนี่ยมีปืนที่เขาใช้ยิงสารวัตรสิว แล้วหน่องก็เดินเข้าไปในงานเลี้ยง
ครับถัดมาเก้านาทีครับ ตอนทุ่มครึ่งเนี่ยสารวัตรสิวเดินทางมาถึงบ้านกำนันนก แล้วก็เข้าไปในงานเลี้ยงคุณผู้ชม
ถัดมาตอน สิบเก้านาฬิกานี่เราจำลองให้ดูนะ คือเราไม่มีภาพวงจรปิดที่รองโจ๊กท่านได้ดูหรอก ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้เปิดเผยให้กับสื่อมวลชนดูด้วยเราก็เลยต้องจำลองมาแบบนี้
อันนี้ทุ่มครึ่งสารวัสสิวมาถึงบ้านกำนันนกแล้วก็เข้าไปในงาน
นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง ที่จะจับภาพในต่อง
ในต่องหรือชื่อจริงคือชัชวานกล้องพักดีสุขขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนายเด้ง อืม
แล้วเด้งก็ส่งอาวุธปืนให้กับนายเออแล้วต่องส่งอาวุธปืนให้กับนายเด้ง

เพื่อใช้ปกป้องกำนันนกครับแล้วก็ใช้คุ้มกันสถานการณ์ในงาน
หลังจากเด้งเข้าไปในงานเลี้ยงแล้วก็มีความเคลื่อนไหวในบ้านกำนันนก
เริ่มมาเริ่มจากมีการเคลียร์ผู้สูงอายุออกไปก่อน
คนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกจากงานไป
แล้วก็เคลียร์พื้นที่บริเวณประตูทางออก
แล้วก็เปิดทางเอาไว้คุณผู้ชม
ไอ้เปิดทางเอาไว้เนี่ย
มันเป็นการเคลียร์เพื่อรออะไรสักอย่างหรือเปล่า
อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้
ตอนสามทุ่มยี่สิบห้านาทีครับ
จะมีวงจรปิดมุมสระว่ายน้ำนะ

แล้วเหน็บปืนไว้ที่เอวด้านหลัง
ตำรวจรายนี้คือร้อยตำรวจโทนรงศักดิ์หรือหมวดแบะ
ภาพนี้ขัดแย้งกับคำให้การที่บอกว่า

แล้วหมวดแบะนี่แหละก็เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวไปแล้วครับ
ตอนยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
กำนันนกส่งสัญญาณให้หน่องยิงสารวัตรสิว
อันนี้จากคำบอกเล่าของรองโจ๊กนะคุณผู้ชม
เพราะว่ารองโจ๊กท่านก็ได้ดูวงจรปิดแล้ว
หลังเกิดเหตุรอปภในงานถือปืนมาคุมตรงประตู
ส่วนเด้งเข้าไปคุ้มกันกำนันนก
แล้วก็พากำนันเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุครับ

น่องกระโดดขึ้นรถที่ติดเครื่องรอไว้แล้ว

ใช่ฮะติดเครื่องรอไว้แล้วขับออกไป
แล้วก็นำมาซึ่งขบวนขบวนที่พาหลบหนีกันไป ครับ

รองโจ๊กท่านบอกว่าทุกคนในงานมีปืน

แล้วก็มีการเคลียร์คนออกแสดงว่า

ว่างานเลี้ยงวันนั้นเนี่ยอาจจะมีการยิงกันครับ
ฟังจากปากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ในงานลูกน้องกำนันนั้นมีปืนหมด นะครับอ่าแล้วตำรวจก็มีปืน
วันนี้นะครับเรามีพยานหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่ากำนันเป็นผู้สั่งยิงหลังจากเกิดการยิงแล้ว นะลูกน้องกำนันก็ยืน cover หมดทุกจุด แต่ตำรวจเนี่ยต่างคนต่างออก ต่างคนต่างทิ้งหน้าที่กับอีกส่วนหนึ่งนะครับนายตำรวจระดับสูงนะก็เพ่นหนีแนบนะครับนะไอ้ที่บอกว่าช่วยเขาก็ไม่ได้ช่วยเลย
ก็โกหกทั้งนั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ย่ำแย่มากนะครับ
ช่วงท้ายเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ยินคำว่า นายตำรวจระดับ สูง ใช่ไหม นาย ตำรวจ ระดับ สูง
ที่รองโจ๊กท่านพูดเนี่ยก็หมายถึงผู้กำกับสนพญาไท
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ถ้าไปย้อนฟังคำให้การวันแรก

แล้วพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเนี่ยบอกว่า
ผมเป็นคนช่วยพาสารวัสสิวส่งโรงพยาบาล
แต่พอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย

วินาทีที่มีการนำตัวสารวัตรสิวมาส่งโรงพยาบาล
แต่ท่านผู้กำกับสนพญาไทยพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเนี่ย

หลังจากที่สารวัตรสิวเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้ว
ตรงนี้เองที่รองโจ๊กบอกว่า
มีนายตำรวจระดับสูงให้การเท็จครับคุณผู้ชมฮะ
คือสิ่งที่รองโจ๊กให้ให้สัมภาษณ์แถลงที่คุณผู้ชมได้ยินไปเนี่ย
คือมันเป็นสันนิษฐานของตำรวจ

กล้องวงจรปิดที่พวกเขาเห็นแต่เราไม่เห็น
คุณผู้ชมผมถามอย่างเนี่ยผมถามอย่างหนึ่ง
มีปืนที่พร้อมใช้งาน
ดอมคิดนะดอมคิดนะน้ำแข็งคิดนะ
คนที่เจอกินเหล้ากันทุกเดือน
แม้วันนั้นจะพกปืนไปอะ กินเหล้ารู้จักกันทุกเดือนหรือว่ามากกว่าเดือนละครั้งอะ ครับ
มีใครสักคนถูกยาสารวัสสิวถูกยิงป้อง
เขาจะยิงคนที่กินเหล้าด้วยกันทุกเดือนไหม
ที่นัดเจอกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน

นี่ไง เราก็คิดได้ เออ
ต่อให้ปืนมันพร้อมใช้งานแต่คนมันไม่ได้พร้อมใช้

แต่อย่าลืมนะว่าสารวัตรสิว

แล้วก่อนอันนี้ตำรวจที่เป็นชั้น
เป็นลูกน้องผู้ใต้ผู้บังคับบัญชา

อาจจะมีความคุ้นเคยกับกำนันนกอยู่ก่อนแล้ว
แล้วก่อนมาถึงบ้านเป็นยังไงนักข่าวไปหากล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
ดูภาพนี้ก่อนดูภาพที่ตำรวจเอามาเปิดเผยก่อน
นี่คือหน้าบริษัทหน้าที่เกิดเหตุอะนะ
ปรากฏว่าในต่องหรือนายชัชวานกล้องพักดีสุข
ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งในเด้งหรือนายชัชวาน
ไซไกกะนะญาติของกำนันนกเนี่ยนะครับ
แล้วก็เอาปืนให้ในเด้งเข้าไปในงานเลี้ยง
ทีมข่าวไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ซึ่งเวลาในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่เท่ากันนะคุณผู้ชมนะ
กับที่ท่านรองโจ๊กแถลงนะครับพบว่าช่วงก่อนที่
ต่องกับนายเด้งจะไปปรากฏตัวอยู่ที่หน้าบ้าน
กล้องนี้ในกล้องนี้ในกล้องนี้ทั้งคู่
ขี่รถจักรยายนซ้อนท้ายกันมาคาดว่าน่าจะออกจากบ้านมาพร้อมกัน
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที
จะเห็นในต่องเสื้อสีดำขี่รถจักรยานยนต์สีดำนะครับ
แล้วมีนายเด้งเสื้อสีขาวนี่ภาพมันอาจจะไหวหน่อย
แต่มันเห็นเสื้อเห็นไหมนะนะครับในเด้งเสื้อสีขาวซ้อนท้ายนะครับ
แยกอนามัยใกล้วัดตะกล้องจังหวัดนครปฐม
ผ่านไปสามนาทีสิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีภาพจากกล้องวงจรปิดตัวเดิม
จับภาพขณะที่ในต่องขี่รถกลับมาคนเดียวแล้ว
กลับมาคนเดียวแล้วเห็นไหมกล้องตัวเดียวกันเนี่ย
ก็คือไปส่งเด้งที่งานเลี้ยงบ้านกำนันแล้วถูกไหม
ขณะนั้นยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที

จากนั้น สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีในต่องเนี่ยขี่รถผ่านถนนใหญ่
มาคนเดียวแล้ว เนี่ยครับย้อนกลับไป
คุณผู้ชมครับคือเวลาทำไมมันไม่เท่ากัน
แต่ละกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าเขาตั้งเวลาไม่เท่า

แต่ว่าเราเห็นภาพแล้วพอจะอนุมานถึงเหตุการณ์ได้
เอาล่ะนั่นคือเรื่องกับนะฮะ
ต่องกับเด้ง ที่เอาปืนไปส่งกัน ค่ะ

เห็นความแม่น แม่นเลยนะ
เออ นี่แหละเด้งชัชวาลไซไกรกะนี่แหละ เออ
ยิงปืนสั้นได้แม่นเลยแหละเป็นการซ้อมยิงปืนสั้นกระบอกแรก
เมื่อกี้ยิงห้านัดแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ปืนอีกกระบอก
อยู่ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลังใช่ไหมแล้วก็ลงไปนั่งยิง
นี่แหละแล้วก็ยังมีนะมีอีกคลิปหนึ่งคือสิบสองมีนาปีหกสอง
เด้งไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืนเดิมนี่แหละ
แต่ว่ารอบนี้เป็นการซ้อมยิงปืนสั้นแล้วก็ยิงปืนลูกซองอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปปีหกหนึ่งเมื่อยี่สิบเก้าธันวา
เด้งก็ไปซ้อมยิงปืนที่นี่เหมือนกันพาเดินไปดูที่เป้าซ้อมยิง
กระสุนเข้าที่เป้ากลางลำตัวแบบเป็นกระจุกคุณผู้ชม
แล้วก็มีการซ้อมยิงปืนแบบปืนปืนลูกซองด้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อย่างน้อยที่เอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยสามคลิปละ ที่เห็นถึงการใช้ปืนของเขา
ทั้งปืนสั้นปืนยาว บ้านเด้งเนี่ยอยู่ที่ตำบลตะกล้องที่อำเภอเมืองนครปฐม
กำนันนกไม่ได้เยอะอะค่ะ แล้วตอนที่ไปดูเนี่ยนะไม่ได้มีใครอยู่บ้านประตูก็ล็อกเอาไว้ ครับ
ญาติของเด้งเราไปเจอแล้วก็ขอสัมภาษณ์หน่อยละกัน
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเด้งมันไม่ใช่ลูกน้องกำนันนกนะ
บอกอ้าวแล้วเป็นไรอะเป็นญาติกับกำนันนก
แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันเท่าไหร่หรอก

ไม่ได้สนใจไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของเด้งเลย

พฤติกรรมเปลี่ยนไปแปลกไปหรือเปล่า

วันที่เผาศพสารวัตรสิวก็ยอมรับ
ญาติกำนันนกอยากไปร่วมงานนะ

ทีนี้ฝั่งญาติกำนันนกก็เลยไม่กล้าไป
เพราะว่าก็กลัวแหมโดนกระแสสังคม

คือบางคนบอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าอยากให้ฆ่าล้างโค้นกำนันนกให้หมดเลย
ทีนี้ฝั่งญาติเขาก็เลยบอกเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่ว่ามันเดือดร้อนกันหมดอะค่ะถ้าพูดถึงตรงๆนะคะคือแบบว่า เดือดร้อนญาติทุกคนเดือดร้อนหมดได้รับผล กระทบหมด ทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่ได้มีส่วนรู้หรือว่า เกี่ยวข้องกับอะไรที่ เกิดขึ้นต่างๆของ เขา ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะไปดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบต้องฆ่าล้างโคตรอะไร
ยมีคดียิงคนคือมันเคยมีคดีอย่างนี้จริงตอนปีหกสองตอนนั้นยิงแล้วก็มีสองคนได้รับบาดเจ็บ ส่วนนิสัยกำนันนกเนี่ยก็ยอมรับ เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเลย
แหละว่าแบบเป็นคนดีแต่พอเล่าเข้าปากก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกำนันน่ะมีลูกน้องหลายคนนิสัยก็นักเลงหน่อยอันนี้คือชาวบ้านเขาบอกนะคะส่วนในเด้งอะไม่ได้เป็นลูกน้องกำนันนกนะเป็น
ญาติห่างๆกันเฉยๆนี่ไงที่บอกไงเรื่องวีรกรรมเก่าของนายเด้งเนี่ยเออเป็นยังไงคดีเก่าของเขาเนี่ย คือที่เปิดประวัติ
ของเด้งให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ากำนันนกเขาคบหา บุคคลแบบไหน สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตำบล อืม ค่ะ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

ตอนนักเที่ยวเขาแตกคือกระเจิงกันวิ่งหนีออกจากร้านกันไป
กระทั่งเด้งเนี่ยชักปืนมายิงใส่เพื่อน
หลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวในเด้งไปดำเนินคดีครับ ทีนี้มี เพื่อนรุ่นน้องของเด้งที่โดนยิงไปเนี่ย
ชื่อในตินนะอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โหเด้งเนี่ย
พฤติกรรมนักเลงเลยล่ะ ชอบพกปืนติดตัวตลอดย้ำว่าพกปืนติดตัวตลอดนะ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
กลุ่มนักข่าวไปไหม ในนักข่าวโถมก็ใส่ยื่นไมค์ไหมเขาจะพูดอะไรหรือเปล่าไปดูครับอืม
นี่คือตำรวจสพเมืองนครปฐมคุมตัวชัชวานไซไกกระนะหรือว่าเด้ง
แล้วก็นายนะครับในต่องนะครับผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับ
พกปืนในงานเลี้ยงนะครับทั้งคู่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาปืนในที่สาธารณะใช่ไหม
หลังจากตำรวจสอบปากคำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เบิกตัวเด้งกับต่องไปนะครับออกจากห้องคุมขังไปไหนอะ

เก็บลายนิ้วมือนะครับ
เพื่อใช้ประกอบการดำเนินคดีนะครับ
โดยตลอดเวลานะครับที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการเนี่ย

คือดูกระทั่งแววตาเนี่ยนักข่าวนะครับ
เพราะไม่พูดเนี่ยสังเกตแววตาเอา
หน้าตาเป็นยังไงดูคิ้วเป็นไงเครียดนะ
โดยช่วงเวลาที่นักข่าวพยายามถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็สภาพจิตใจของทั้งคู่เนี่ยฮะถามแล้วถามอีก
แต่ก็ก้มหน้าไม่ตอบคำถามใดทั้งสิ้นครับคุณผู้ชม